ดูกันที่ความเคลื่อนไหวของศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นแชมป์โลกขวัญใจชาวไทยนะครับ
อาจจะต้องเจองานหนักแล้วครับในการป้องกันเข็มขัดวันที่ หก ตุลาคมนี้ครับ

ดูภาพนี้ครับก็คือภาพที่ฮวนฟรานซิสโกเอสตราด้านะครับ

ดีกรีรองแชมป์โลกอันดับที่สิบสาม
ก่อนที่จะลุ้นกระชากเข็มขัดจากเจ้าแหลมในวันที่ หก ตุลาคมนี้
ก็กล่าวว่าทีมงานต้องการความช่วยเหลือในการ

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดนะครับ
ส่วนในวันนี้นะครับกับศึกกำปั้นสถานโลกครับ
บ้านรติรัฐช่วงเย็นวันนี้
คู่เอกฟาลันจูเนียเรือไวกิ้งนะครับ

เมื่อฟาลันจูเนียผ่านพิกัด หนึ่งร้อยแปด ปอนด์พอดี
ถ้าเป็นฝ่ายชนะเข็มขัดจะว่างเหมือนเดิม
ทั้งนี้ครับฟาลันจูเนียลูกชายของฟาลันสักกรีรินนะครับ
ก็ลุ้นครับที่จะทำตามความฝันเป็นแชมป์โลก
พ่อลูกคนแรกของเมืองไทยและคู่ที่หกของโลก
หากผ่านไฟล์นี้ไปได้ก็มีโอกาสที่จะตีตัวชิงช้ำโลกทันที
อย่างไรก็ตามเดี๋ยวว่ากันก่อนในศึกนี้

ติดตามได้ในศึกกำปั้นสถานโลกบ้านรติรัฐที่เวทีมวยชั่วคราว
โครงการบ้านรัติรัฐลาดประดุกคลองตาชมอำเภอไซน้อย
จังหวัดนนทบุรีในเวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาวันนี้นะครับ